เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
พื้นที่ของตำรวจสพทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งนะคะอายุสามสิบแปดปี
ก็ขับรถไปจอดที่บ้านแล้วก็ออกมาวิ่งในสวน
วิ่งเสร็จซื้อน้ำไปนั่งดื่มน้ำอยู่ที่ม้าหิน
มีคนร้ายเป็นผู้ชายคนนึงอยู่ดียิงใส่

ซึ่งทางญาติทางคนใกล้ชิดของผู้ช่วยพยาบาลคนนี้
ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรกับใครอยู่ดี

เนี่ยค่ะเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักรถไฟทุ่งสงใกล้
กับสวนหลวงรห้าเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพ
นางเรนุวัลกลับดีอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ช่วยพยาบาล
สภาพศพคือนอนตะแคงอยู่ใกล้กับม้านั่งหินอ่อน
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดที่ขมับซ้ายสองแผล
กระสุนฝังในแล้วก็มีหัวกระสุนปืนอีกหนึ่งนัด
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่านางเรนุวัลผู้เสียชีวิตนี้นะคะ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลฝ่ายทันตกรรมของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วัง
มีสามีเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดแขวงการทางทุ่งสงศ์

ก่อนเกิดเหตุก็ไปออกกำลังกายในสวนหลวงรห้าค่ะ
ขับรถไปจอดซื้อน้ำปั่นมานั่งดื่มที่โต๊ะ
อยู่ดีมีคนร้ายเดินเข้ามาระยะประชิดเอาปืนยิงใส่สามนัดซ้อน
แล้วก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไปจากตรงนั้นเลย
ตำรวจรู้ข้อมูลจากกลุ่มเพื่อนนะคะว่าผู้ตายเป็นคนดีมากนะคะ
มีแต่คนรักปมเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องในเครือญาติ
เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนค้าขาย
เพราะมีการขู่อาฆาตกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
ทีนี้มาดูความคืบหน้าทางคดีค่ะ
ตำรวจได้เชิญตัวนายสวัสดิ์โททองอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของบ้านมาสอบปากคำ
เขาให้การว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ส่วนนางเปลี่ยนรัฐเพิ่มภูมิแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็ไปติดต่อขอใบมรณบัตรเพื่อนำศพลูกสาว
ประกอบพิธีทางศาสนา
ล่าสุดศาลจังหวัดทุ่งสงศ์ออกหมายจับ
นายวัชรินสัสดีอายุยี่สิบแปดปี
เป็นน้องสามีของผู้ตาย
เพราะไปตรวจสอบจากพยานหลักฐานพบว่า
เป็นคนใช้ปืนยิงพี่สะพ้ายเสียชีวิต
แต่ปมสังหารน่าจะมาจากเรื่องของการทำธุรกิจ

มีปัญหากันก่อนหน้านี้เคยข่มขู่กันมาก่อน
แล้วก็สุดท้ายมาเกาะเหตุนี้นะคะ